พักก้าวไกลที่เราคุยกันเนี่ยอยู่ในสภาอยู่แล้วพักก้าวไกลเนี่ย
เราจะไปผลักดันยังไงหรือว่าเราจะไปเสนอเรื่องเหล่านี้ที่เราคุยกันยังไง
คือในในเชิงผมแยกสองส่วนครับในเชิงสภาเดี๋ยวอาจจะให้คุณโรมตอบ
ว่าทำอะไรได้บ้างในระยะเวลาที่เหลือ
แต่ในเชิงนโยบายเนี่ยการการสร้างสังคมที่ปลอดภัยให้กับประชาชนทุกภาคส่วนเป็นโจทย์สำคัญอยู่แล้วของพรรคนะครับ
แล้วก็การพยายามจะป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นได้อีกในอนาคตเนี่ย
ผมกลับมาที่ที่ผมพูดไปตอนต้นคือต้องแก้ที่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
ในการแก้ต้นน้ำป้องกันไม่ให้คนคนหนึ่งกลายเป็นอาชญากรเนี่ย
ก็ต้องมาดูเรื่องนโยบายด้านยาเสพติดนโยบายเรื่องสุขภาพจิต
แล้วก็การปฏิรูปองค์กรต่างๆที่อาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงนะครับเอ่อ
ในส่วนของกลางน้ำเนี่ยคือการปิดช่องไม่ให้อาชญากรคนหนึ่งสามารถก่ออาชญากรรมได้
อันนี้ผมคิดว่ามีสองส่วนหนึ่งคือเรื่องของทบทวนการเข้าถึงอาวุธปืน
สองคือการทำให้องค์กรอย่างกองทัพตำรวจเนี่ยมีระบบการคัดกรองเจ้าหน้าที่ที่รัดกุมขึ้น
แล้วก็ปลายน้ำเนี่ยคือถ้าเกิดเกิดเหตุขึ้นแล้วเราจะช่วยประชาชนในที่เกิดเหตุยังไงเนี่ย
ผมคิดว่าการวางระบบแจ้งเตือนภัย เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับรวมถึงการวางกระบวนการให้เจ้าหน้าที่เนี่ย ครับ
สามารถถึงที่ก่อเหตุได้อย่างรวดเร็วขึ้นทั้งหมดนะครับเพื่อพยายามจะสร้างสังคมที่ที่ปลอดภัยขึ้น
เหลือหนึ่งนาทีคุณคุณลมพรรคก้าวไกลจะไปผลักดันได้ยังไงเนี่ยคุยกันคุยกันมา
คือถึงที่สุดถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับนอกจากที่คุณพริษฐ์พูดถึงแก้ปัญหาเรื่องของการเข้าถึงปืน
การเข้าถึงปืนอาจจะถูกต้องแต่ว่าจ่ายเงินใต้โต๊ะโดยที่ไม่มีเหตุจำเป็นอะไรที่จะต้องมีอาวุธปืนเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นต่อไป
ดังนั้นนะครับถ้าเราต้องการที่จะแก้ปัญหา ในเรื่องของการกราดยิงสิ่งที่เราต้องทำก็คือการปฏิรูประบบราชการให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ตรวจสอบได้โปร่งใสนะครับ ทั้งหมด ก็คงต้องอภิปรายต่อไปแต่ผมผม ครับ ปฏิรูประบบราชการ อภิปรายมาตั้งหลายครั้งนะเรื่องเนี้ย
เชื่อนะครับว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราได้เห็นตำรวจชั้นผู้น้อยเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยเนี่ยที่เขาก็เองก็มีความหวังว่าเออมันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะ
ขอบคุณทั้งสองท่านที่มาแสดงความคิดเห็นกันนะครับแล้วก็เสนอแนะกัน

ขอบคุณครับ ครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภู
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี